ต่อกันเลยเรื่องแปลกเหมือนกันแหมพอเป็นเรื่องของตัวเลขจะตกที่ผมทุกทีเลย

ชอบ วันนี้วันที่สิบอีกหกวันพาไปดูต้นกล้วยแปลกคุณผู้ชม
ถึงแม้มันถูกตัดขาดเป็นสองท่อนไปแล้วสองต้นเลยนะ

มันออกเครือมา มันออกเครือมาให้เห็นแล้วที่สำคัญเจ้าของบ้านถูกหวยกับต้นกล้วยเหล่านี้มาสองงวดแล้ว
เออดูสิเป็นกล้วยน้ำวาให้โชคครับที่ปลูกเอาไว้ที่บริเวณข้างศาลพระภูมิ
ด้านบ้านพักของนางถวินโพทองอายุหกสิบเอ็ดปีในพื้นที่อำเภอวิชัยวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองครับ
ซึ่งความแปลกของกล้วยสองต้นเนี่ยนะเขาให้โชคกับเจ้าของบ้านมาแล้วสองงวดติดก็คือว่ากล้วยต้นแรกเนี่ยมันถูกตัดขาดเป็นสองท่อน
คุณผู้ชมดูนะดูดิแต่ว่ากลับออกปลีมีเครือโผล่ออกมากลางลำต้นเลยกลางลำต้นเลยนะ เนี่ยมันตัดไปแล้วเนี่ยแต่มันโผล่ออกมา
ส่วนอีกต้นหนึ่งเนี่ยถูกตัดไปครึ่งต้นแล้วก็มีเครือโผล่ออกมาเก้าหวีนะครับย้ำว่าเก้าหวีนะฮะก็สร้างความแปลกตาแปลกใจให้กับผู้พบเห็นเป็นอย่างมาก
นางสาวพิษยรัฐอายุสามสิบสองปีซึ่งเป็นลูกสาวของเจ้าของบ้านก็บอกว่าเมื่อต้นเดือนเนี่ยก็
ตัดกล้วยไปสองต้นนะโดยต้นแรกตัดขาดออกเป็นสองท่อนอีกต้นหนึ่ง
ตัดให้มันเหลือครึ่งหนึ่งนะเพื่อเป็นการปรับภูมิทัศน์ให้
สารพระภูมิให้มาดูโล่งโปร่งนะฮะพอตัดเสร็จปุ๊บก็วางท่อน
ต้นกล้วยที่ตัดเนี่ยเอาไว้ที่บริเวณข้างๆศาลพระภูมิพอมา
เห็นอีกทีเนี่ยพบว่าอ้าวปลีกล้วยมันออกมีเครือโผล่ออกมาแบบ
นี้คุณผู้ชมดูสิครับนะฮะหลังจากนั้น พอเป็นข่าวไปพอ
ชาวบ้านรู้ก็พากันไปดูต่างก็ไปมองหาไปเจอเลขเด็ดไป
เสี่ยงโชคปรากฏว่าญาติพ่อแม่พี่น้องถูกรางวัลกันมาหมดเลย
สองงวดติดก็เลยเชื่อว่ากล้วยแปลกจะให้โชคให้ลาภนะฮะแล้วก็
น่าจะให้ต่อไปเพราะว่าล่าสุดก็ออกมาเก้าหวีก็คงจะไปนับ
หวีนับลูกกันไปว่ามันมีกี่ลูกกี่หวีนะครับ